เลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะคะ มีคณะบุคคลเกิดใหม่

หนึ่งในนั้นมีชื่อว่าผู้ตรวจการเลือกตั้งค่ะ
ผู้ตรวจการเลือกตั้งเขามีหน้าที่อะไร
เขาเป็นใครต้องเป็นคนอย่างไร

ติดตามพร้อมกันกับคู่มือเลือกตั้งไทยรัฐทีวีค่ะ

ในการเลือกตั้งสสและสวแต่ละครั้ง

ในระหว่างเวลาที่มีการเลือกตั้ง
สำหรับอำนาจหน้าที่ผู้ตรวจการเลือกตั้งที่กำหนดไว้
คือตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ที่ดำเนินการเลือกตั้ง เจ้าหน้าที่ของรัฐ
และมีอำนาจแจ้งเตือนให้ปฏิบัติให้ถูกต้องได้
ตรวจสอบการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
และพักการเมืองหรือการกระทำใด
ที่อาจจะเป็นเหตุทำให้การเลือกตั้ง
มิได้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรม
เข้าไปในที่เลือกตั้งหรือสถานที่นับคะแนนเลือกตั้ง
รวมทั้งปฏิบัติงานอื่นตามระเบียบคำสั่งประกาศ

ถ้าดูตามข้อกฎหมายและระเบียบของกกต.
ได้ให้อำนาจผู้ตรวจการเลือกตั้งค่อนข้างมาก
เปรียบเสมือนเป็นตำรวจเลือกตั้งก็ว่าได้
เพราะผู้ตรวจการเลือกตั้งมีอำนาจจับกุมสอบสวน
และยังได้รับความช่วยเหลือหากถูกฟ้องคดีอีกด้วย
ผู้ตรวจการเลือกตั้งจึงมีสถานะเป็นเจ้าพนักงาน

และบทลงโทษสำหรับผู้ที่ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่
ของผู้ตรวจการเลือกตั้งต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
หากขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตรวจการเลือกตั้ง

หรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายต่อผู้ตรวจการเลือกตั้ง

จำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
สำหรับค่าตอบแทนผู้ตรวจการเลือกตั้ง
ระเบียบกกตระบุว่าได้รับเงินเดือน ห้าหมื่น บาท
และสามารถมีผู้ช่วยปฏิบัติงานได้หนึ่งคนที่มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
และยังสามารถเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปปฏิบัติงานได้อีกด้วย